อย่างที่ทราบนะครับวันนี้เราได้รับข่าวดีกันไปเรียบร้อยแล้ว
ออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเรียบร้อย

ใช่แล้วครับเมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวที่โอ้โหคนไทยก็ฮือหา
เป็นนักธุรกิจหนุ่มชื่อดังของโลกใบนี้
จรวดเขาเจาะนู่นเจาะนี่
อายุแค่สี่สิบเจ็ดปี นะฮะเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มเป็นวิศวกร ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเขาก็ทำอุโมงแบบใหญ่มากในสหรัฐอเมริกา
ใช่รถแบบยานยนต์ไร้คนขับเขาก็ทดลองอยู่
ในภาคของมนุษย์จริงประมาณอย่างนั้นเลย
แล้วเขามาเมืองไทยคือตอนแรกเขาทวิตข้อความแล้วก็เอ๊ะ
จะยังไงจะช่วยจริงไหมจะมาจริงไหมมาเองเลยอะ
อยู่ดีมาเมื่อเช้ามืดนะ
แล้วก็มาถึงก็เข้าไปในถ้ำหลวง
ไปประชุมไปพูดคุยกับทีมงานของไทย
แล้วก็มอบจรวดเป็นเรือดำน้ำจิ๋ว
หรือว่ายานจิ๋วที่เขาตั้งชื่อว่ายานหมูป่าเอาไว้ให้
บอกว่าเนี่ยเอาไว้ช่วยทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
แต่ถ้าไม่ได้ใช้ไทยก็เก็บไว้ก็แล้วกัน
ใช่ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าด้วยสภาพของถ้ำเนี่ย
มันอาจจะใช้ไม่ได้แต่ก็ขอเก็บไว้เผื่อภารกิจอื่น
อย่าบอกว่าคุณภาคภูมิจะเข้าไปในเรือดำน้ำจิ๋วนี้นะคะ

เขาก็จดสูตรแล้วก็ส่งมาให้ผมทางทาง
ไลน์เพราะว่าแลกไอดีไลน์กันไว้

แล้วก็ลองอธิบายภาพให้ท่านผู้ชมดูว่า

เขาเป็นผู้ที่คิดค้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ

สิ่งที่เขาทำมาให้กับประเทศไทยเรานั้น

เข้ามาพร้อมกับเรือดำน้ำจิ๋วนะฮะ
ที่เขาตั้งชื่อว่าหมูป่านะครับ

ก็จะเห็นว่ามีขนาดรูปทรงประมาณอย่างนี้

เส้นผ่าศูนย์กลางของมันเนี่ย
อยู่ที่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ
นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ

ความยาวทั้งหมดก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ

ทำมาจากท่อออกซิเจนเหลว
ของจรวดฟอร์คอนาย

สารเทฟรอนนะครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ยังมีด้ามจับอยู่ภายนอก

ลำเลียงทีมหมูป่าออกไปนะครับ

จะให้ทีมนักประดาน้ำเนี่ย

ด้วยการจับจากด้ามจับที่อยู่ภายนอก
ตัวถังของยานจิ๋วลำนี้หรือว่าเรือดำน้ำจิ๋วนะครับ เอาเป็นว่าทีมหมูป่าถ้าใช้เครื่องนี้นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องดำน้ำว่ายน้ำคือไม่ต้องเปียกน้ำเลยล่ะ

แล้วข้างในไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอากาศหายใจนะครับ
เพราะว่าได้เชื่อมถังอากาศเอาไว้แล้ว
อีลอนมัสใช้เวลาประดิษฐ์ยานจิ๋วนี้
เพื่อช่วยเหลือทีมหมูป่าแปดชั่วโมงนะฮะ
หลังจากเขายื่นข้อเสนอผ่านทางโลกออนไลน์ว่า

แล้วลำเลียงมาถึงไทยทางเครื่องบินส่วนตัวอีกสิบเจ็ดชั่วโมง
หลังจากนั้นเขาก็เดินทางมาถึงที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
แต่ว่าก็น่าเสียดายแล้วครับ

ในการตัดสินใจลำเลียงทุกคนออกมาด้วยการดำน้ำนะครับ
ผ่านทางปากทางถ้ำก็มาจากเนินนมสาวนะครับ
จนถึงเมื่อเช้าเราก็เริ่มปฏิบัติภารกิจวันที่สามนะครับ
ไม่สามารถที่จะนำสิ่งที่เขาประดิษฐ์แล้วเอามาให้เราเนี่ย

มันไม่เหมาะสมสอดคล้องกับสิ่งที่เขานำมาให้เรา
ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าสภาพพื้นที่มันมีปัจจัยที่แตกต่างกันไป
อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ
คนนอนได้ความยาวทั้งหมดนะครับ สองเมตรแต่มันไม่มีความยืดหยุ่นนะฮะ
แต่สภาพภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับท่านผู้ชมครับว่ามันมีพื้นที่ที่สลับซับซ้อนนะครับ
มีพื้นที่ทั้งจุดที่จะต้องดำน้ำนะครับจุดที่จะต้องฝ่าโขดหินต่าง
ทีนี้ถ้าเรือดำน้ำจิ๋วของอีลอนมัสที่นำมาให้มันยาวสองเมตรแต่มันไม่มีความยืดหยุ่นนะครับ
เวลาที่มันผ่านจุดต่างมีปัญหาทันทีอย่างจุดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือจุดที่เรียกว่าโชคพอยต์นะครับเป็นจุดที่มีความลึกนะครับน้ำลึกห้าเมตรแล้วก็ต้องขึ้นมาด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อต้องลดเลี้ยวนะครับต้องผ่านซอกหินต้องลอดช่องต่าง
มันยืดหยุ่นไม่ได้นะฮะมันติดอย่างนี้แหละครับมันก็ไปต่อไม่ได้ไม่เหมือนตัวคน
ตัวคนสามารถดำผุดดำไหว้ไหว้รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ผ่านช่องผ่านซอกหินต่างไปได้นะครับ
นี่ก็คือข้อจำกัดที่เราไม่สามารถที่จะใช้งาน

จะต้องใช้ก็จะได้นำมาใช้ได้
ทีนี้เรามาดูปฏิบัติการต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับการช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับ
วันนี้เราใช้ปฏิบัติการเดิมนะครับ

ก็คือการเดินและการดำน้ำออกมานะครับ
เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาแปดนาที

รหัสที่ใช้ในวันนี้ก็คือ
ก็คือน้องหมูป่าสี่คน

อีกหนึ่งก็คือทีมแพทย์นะฮะ

และอีกสามก็คือหน่วยซิล
ที่อยู่เป็นเพื่อนตรงจุดเนินนมสาว
มาตั้งแต่วันแรกที่เจอการค้นหากันนะครับ
เราไปค้นหาเจอที่จุดเนินนมสาว ส่วนแผน
วันแรกที่เรานำออกมาได้วันละสี่คนนะครับวันอาทิตย์ที่แปดกรกฎาคมนะครับทุกผู้ชมครับเราเริ่มปฏิบัติการในวันนั้น
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกานะฮะแล้วก็มีคนสุดท้ายสี่คนเนี่ยที่ออกมาได้
เรานับเวลานับชั่วโมงแล้วเราใช้เวลาไปสิบเอ็ดชั่วโมง
หรือคิดเป็นหกร้อยหกสิบนาทีจากจุดเนินนมสาวมาถึงปากถ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนวันที่สองนะครับก็คือวันจันทร์เมื่อวานนี้เก้ากรกฎาคม
เราเริ่มปฏิบัติภารกิจจนกระทั่งคนสุดท้ายสี่คนที่ออกมาได้ที่ปากถ้ำนะครับ
เราใช้เวลาไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ นาทีหรือว่า เก้า ชั่วโมง

ส่วนวันนี้ก็เป็นอย่างแผนปฏิบัติการที่ท่านได้รับทราบ
จากการแถลงข่าวของทางท่านนรงศักดิ์
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ในการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงออกมาแล้วนะครับ
เราช่วยมาได้ครบถ้วนทั้งหมดห้าคน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในอีกสี่คนด้วยเก้าคนวันนี้ออกมาได้

ก็ออกมาได้เรียบร้อยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คือสิ่งต่างที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็นำมาประมวลให้ท่านทราบ
ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่นะครับแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปก็คือภารกิจที่จะต้องมีหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ในการที่จะรับช่วงต่อกันต่อไปนะครับคุณเขียนมาสอนครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณภาคภูมินะคะ อธิบายได้เห็นภาพนะคะ ไม่ได้